อ่าส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องตามกันต่อนะคุณผู้ชม
ก็คือเหตุการณ์ที่มีคนถูกทำร้ายร่างกาย
เพราะบอกว่าเขาเนี่ยติดหนี้ร้อยล้านไปไปมามา
ตอนที่ตำรวจไปช่วยเหลือปรากฏว่าคนกลุ่มนี้เขาบอกว่าเขาถูกหลอก
หลอกให้ลงทุนแล้วก็ไปทำธุรกิจขาดทุน
แล้วมาบอกว่าเขาเป็นหนี้จะมาเก็บเงินเขา
หลังจากนั้นสั่งคนมาทำร้ายเขาก็ทำให้ผู้ที่สั่งการนะคะ
ซึ่งเป็นสาวประเภทสองถูกตำรวจเข้าไปควบคุมตัว
แล้ววันนี้ตำรวจก็นำตัวส่งฝากขังศาลแล้วนะคะ
ล่าสุดมีผู้เสียหายมาแจ้งความเพิ่มเติมอีกนะคะ
ซึ่งตำรวจเชื่อว่าอาจจะมีอีกนับสิบทีเดียวค่ะ

ออกมาออกมา ชื่ออะไร
ตอนตำรวจควบคุมตัว นายตรีเพชรรัตน์ณเพชรนะคะ ชื่ออะไร ตอบดิ
ยี่สิบ อายุ ยี่สิบ ปี หนึ่งในสองผู้ร่วมก่อเหตุการณ์ทารุณ
และกักขังอดีตพยาบาลหญิงสามคนและเด็กอีกสองคน
ในห้องพักเมื่อวานนี้ทำให้รู้ว่าผู้สั่งการคือนายฮารุ
เป็นสาวประเภทสองอ้างตัวเป็นแพทย์หญิงลูกครึ่งไทยเกาหลี
โดนคุมตัวเอาไว้ได้แล้วก็มีของกลางหลายรายการเลยนะคะ
ทั้งสองคนถูกสอบปากคำทั้งคืนแล้วก็ถูกนำเข้าห้องขังค่ะ
พฤติกรรมในฮารุเนี่ยพบว่าใช้ชื่อปลอมนะคะ
ผู้เสียหายร่วมลงทุนหลักล้านแล้วก็หลอกว่าผู้เสียหายเนี่ย
ทำให้เป็นหนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านก็ต้องมาทำงานใช้หนี้ให้ได้วันละหก
ทำไม่ได้ก็ต้องถูกลงโทษโดยการถูกทำร้ายแบบนี้
ส่วนกลลวงในการชักชวนก็แอบอ้างเรื่องการทำบุญวิปัสสนาบูชาพระเจ้า
กลุ่มผู้เสียหายหลงเชื่อว่าเป็นคนดี
ก็ชวนมาอยู่ด้วยกันจนเกิดเหตุการณ์นะคะ
ล่าสุดเมื่อตอนบ่ายที่ผ่านมานะคะ
เจ้าหน้าที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
เข้าร่วมสอบปากคำกับตำรวจสนบวรมงคล
ตรวจสอบว่าการกระทำของนายฮารุ
กับนายเพชรเข้าข่ายการค้ามนุษย์หรือไม่ค่ะ
สอบสวนแล้วตำรวจก็คุมตัวทั้งสองคนออกจากห้องขัง
โดยใช้ผ้าห่มคลุมตัวนะคะ เดินฝ่านักข่าวไป อืม
เพื่อที่จะขึ้นรถไปฝากขังสารอาญาตลิ่งชันค่ะ
คนที่เราหลอกมาไหมครับ ตำรวจเนี่ยตั้งข้อสังเกตนะคะนี่คือชื่อของเขาคุณผู้ชม
เขาคนเดียวเนี่ยเปลี่ยนชื่อไปถึงเก้าครั้ง
แม้ว่าจะอ้างกับผู้เสียหายว่าชื่อเป็นภาษาเกาหลีและเป็นลูกครึ่ง

คุณผู้ชมที่เราทำภาพมาให้ดูเนี่ยค่ะสามครั้งคือชื่อฮารุสองครั้งนะคะ
เป็นเป็นชื่อต่างชาติแค่สามครั้งนะคะชื่อฮารุสองครั้งแล้วก็ยูราหนึ่งครั้ง
ที่เหลือเป็นชื่อไทยหมดเลยนะคะก็เลยคาดว่าอาจจะใช้ชื่อไทย
เพื่อหลอกผู้เสียหายกลุ่มอื่นอีกหรือไม่นะคะ
จนกระทั่งมีผู้หญิงคนนึงค่ะคุณผู้ชม
มาแจ้งความเพิ่มที่สอนอบวรมงคล เธอบอกว่าเธอถูกนายฮารุหลอกเงินไปหนึ่งล้านบาท
ชวนเซ้งที่ดินย่านตรอกเข้าสาร
ก็หลงเชื่อเพราะอีกฝ่ายน่าเชื่อถือแต่ว่ายืนยันว่าไม่มีการหลอกลวง
หลงเชื่อแบบลัทธิใดๆค่ะ
คือเขารู้จักกับพี่ก็คือมานานแล้วก็คือเป็นลูกค้าที่ร้าน
ก็คือรู้จักกันมาหลายปีมากเลยอย่างเงี้ย อ๋อ ครับ

ก็คือเหมือนแบบทำตัวแบบมีตังค์อะไรอย่างเงี้ย
มีอารมณ์รุนแรงฉุนเฉียวอะไรอย่างนี้ไหม
ว่ามีไหมมันมันก็ไม่มีนะตอนนั้นก็ไม่มี
เหมือนกับว่าคบกับเขามาแบบรู้จักกับเขามาตั้งนานแล้วอย่างนี้

ก็หลายปีนะ สี่ห้าปี
มีใครถูกชักชวนในลักษณะแบบนี้อีกบ้างคะ

ตำรวจสืบสวนนะคะคาดว่าอาจจะมีผู้เสียหายไม่ต่ำกว่า สิบห้า รายนะคะ
ส่วนกลุ่มที่โดนทำร้ายตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ
ก็ต้อง นัก จิตวิทยาต้องเข้าไป ดูแลสภาพจิตใจด้วยนะคะ เอ็งไปสั่งให้ เขา ตบลูก ทำไมอะ
นายเพชรซึ่งเป็นลูกน้องคนสนิทนายฮารุเนี่ยไปดูประวัติก็พบว่า
เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดังมาพักอยู่ด้วย
เพราะว่าต้องการทำงานในวงการบันเทิง
แล้วก็ไปก่อเหตุทำร้ายผู้เสียหายในฐานะผู้ร่วมกระทำความผิดค่ะ

ตำรวจเนี่ยนะคะก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวด้วยว่าเขาเอาสองคนนี้ไป ตรวจสภาพจิตครับ

คือผิดปกติหรือเปล่าถึงทำก่อเหตุรุนแรงแบบนี้
ไม่ได้ผิดปกตินะคะแต่ว่าข้อมูลตรงนี้
ก็ต้องเอามาประกอบการดำเนินคดีนะคะ
ซึ่งก็คือความผิดทางเสรีภาพทำร้ายร่างกาย

ส่วนคดีทารุณกรรมและค้ามนุษย์อยู่ระหว่างสอบสวน
เพื่อรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
ส่วนกลุ่มผู้เสียหายที่ถูกหลอกลวงหรือทำการอื่นโดยทั้งสองคนนี้
เบื้องต้นตอนนี้ตำรวจบอกว่ามีห้าราย
ก็คาดว่าอยู่ระหว่างติดต่อเข้ามาเพื่อแจ้งความดำเนินคดีเพิ่มค่ะ